ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง ชูวิทย์ตีแสกหน้า
ชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ สุ
ชูวิทย์ ตีแสกหน้า
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมชูวิทย์ตีแสกหน้าค่ะ
ประเด็นเรื่องของน้ำท่วมเป็นภัยธรรมชาติ
หรือว่าเป็นการบริหารจัดการน้ำที่ผิดพลาด
ยังคงเป็นประเด็นที่วันนี้จะตีแสกหน้ากันนะคะ
แต่ว่าก็ยังมีเรื่องอื่นที่จะหยิบยกมาคุยกัน
โดยเฉพาะเรื่องคดีทางการเมืองของอดีต

ว่าเราจะมีเสื้อยืด
ชูวิตตีแสกหน้ามาแจกกันนี่คุณผู้ชมค่ะ
เสื้อยืดเก๋เห็นแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ที่โดดเด่น
แล้วก็นึกออกเลยนะว่าเป็นคุณชูวิทย์เพราะว่ามีไทยดำเออ
ง่ายค่ะเป็นเจ้าของเพียงแค่คุณผู้ชมเนี่ย
ส่งความคิดเห็นในประเด็นข่าวที่คุณชูวิตตีแสกหน้า
ส่งมาค่ะแล้วที่สำคัญอย่าลืม
แท็กเบอร์โทรศัพท์ข้อความไหนถูกใจค่ะ
เราคัดเลือกแล้วก็มอบเสื้อเป็นที่ระลึกให้เลยค่ะ
รางวัลรางวัลละ๑ตัว
วันนี้วันแรกนะคะถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคม
เสื้อสวยนะข้างหน้าก็สวยข้างหลังก็ยังสวย
มีชุวิตตีแสกหน้าพร้อมโลโก้ไทยรัฐทีวีด้วย
นี่ค่ะคุณผู้ชมส่งกันเข้ามามาก
เพราะฉะนั้นวันนี้ช่วงแรกคุณชุวิตค่ะ
เมื่อวานผมไปที่สกลนคร
เดี๋ยวผมจะมาชี้แจงเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะครับ
ว่าที่สกลนครเนี่ยสภาพเป็นยังไง
เมื่อวานนี้ก็ได้อัปเดตกันมาเบื้องต้นแล้ว

วันนี้ก่อนที่จะไปพูดเรื่องสกลนคร
คงจะต้องพูดเรื่องสำคัญไม่พูดก็คงไม่ได้

วันนี้อดีตนายกยิ่งรักก็ไปแถลงปิดคดี
คือการแถลงปิดคดีเนี่ยด้วยวาจานะครับ
ท่านผู้ชมครับท่านก็รู้สึกว่าแกจะร้องไห้นะ

ให้สารนั่นโดยสรุปฟังว่ามีความเป็นมา

โดยคุณยิ่งรักเนี่ยก็ได้ใช้วาระนี้นะ
ในการชี้แจงสารว่าทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย
ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ตั้งแต่ สิบห้า มกราคม ห้า
จนถึงยี่สิบเอ็ดกรกฎาเนี่ย

ก็รวมทั้งหมดเนี่ยยี่สิบหกนัดไม่เคยขาดแม้แต่นัดเดียว

ยืนยันย้ำในความบริสุทธิ์ของตัวเอง
แล้วก็ชี้แจงเป็นประเด็นสำคัญเนี่ยหกประเด็นด้วยกันครับ

ประเด็นแรกก็คือถูกดำเนินคดีอย่างไม่เป็นธรรมนะครับ
โดยยกตัวอย่างของท่านศาสตราจารย์
อาจารย์สัญญาธรรมศักดิ์อดีตประธานศาลดีกานะครับ
บอกว่าตำรวจก็เปรียบเสมือนต้น กระแสทาน
อายการก็เป็นกลางน้ำสารเป็นปลายน้ำ

ก็อยากจะให้มีทั้งความบริสุทธิ์ยุติธรรมตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำ
โดยชี้แจงถึงการกล่าวหาชี้มูลความผิด
ขั้นตอนการที่โจทยื่นฟ้องว่าไม่เป็นธรรมรวบรวมเอกสารอย่างรวดเร็วสั้น
จนกระทั่งมีการฟ้องนอกสำนวนบ้างนะ
เรื่องที่สองก็เป็นเรื่องของการที่เป็นนโยบายสาธารณะ
คือท่านผู้ชมครับทุกรัฐบาลก็มีการแถลงเป็นนโยบายสาธารณะ
โดยนโยบายจำนำข้าวเนี่ยคุณยิ่งรักก็ยืนยันบอก

เป็นประโยชน์ต่อเศรษฐศาสตร์เศรษฐกิจด้วย
เป็นประโยชน์นะครับโดยข้อโครงการรับจำนำข้าวเนี่ย
เป็นโครงการที่มีประโยชน์เป็นหลักการทางเศรษฐศาสตร์
แล้วก็เคยทำมาในอดีตมีการดำเนินการต่อยอด
โดยยืนยันว่าไม่ใช่นโยบายที่ผิดพลาดแต่อย่างใด
เรื่องที่สามก็บอกว่าไม่ได้เพิกเฉย
การจำนำข้าวเนี่ยได้ปฏิบัติตามกฎหมายรัฐมนูล
และมติคณะรัฐมนตรี
ข้อที่สี่เรื่องที่สี่นะฮะ
เรื่องการดำเนินการจำนำข้าวไม่ได้ก่อให้เกิดความเสียหายแต่อย่างใด
มีความคุ้มค่าไม่เป็นภาระต่องบประมาณ
ไม่มีปัญหาเรื่องหนี้สาธารณะ

ไม่เสียวินัยการเงินการคลัง

เรื่องที่ปปชสตงท้วงติงคือบอกว่าสองหน่วยงานนี้
ไม่ได้มีภารกิจและหน้าที่
ตามกฎหมายในการสั่งให้ฝ่ายบริหารยับยั้ง

อย่างไรก็ดีในฐานะนายกก็ได้กำกับดูแล
ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้เพิกเฉยไม่ได้ละเลย
ข้อที่เรื่องที่หกก็ไม่ได้ละเลยในเรื่องการทุจริต
โดยข้อกล่าวหาเรื่องทุจริต

ขอยืนยันว่าการระบายข้าวเป็นระดับปฏิบัติการ
การระบายข้าวเป็นผู้รับผิดชอบโดยเป็นการเฉพาะ
ซึ่งเรื่องนี้นายวิชามหาคุณกรรมการปปชเป็นผู้รับผิดชอบสำนวน
และเป็นพยานโจทย์ยืนยันในหลายโอกาส
ว่าดิฉันไม่ได้มีเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องทุจริต
พูดง่ายว่าท่านผู้ชมครับท่านอดีต
นายกยิ่งรักก็ยืนยันในความบริสุทธิ์ของตัวเอง อืม
ในกรณีจำนำข้าวทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย
ท่านสรุปสั้นว่าคุณยิ่งรักแกบอกว่าแกเป็นเหยื่อ

ไม่ได้ความเป็นธรรม
ไม่ได้รับความเป็นธรรมบ้างนะครับ
มีการดำเนินคดีอย่างรวดเร็ว

สร้างหลักฐานที่ไม่ตรงไม่ได้สืบสวนให้แน่ชัด
นี่คือการแถลงปิดคดีครับท่านผู้ชมครับ
แถลงปิดคดีก็เป็นเรื่องที่
ผู้ที่เป็นจำเลยก็จะแถลงสรุปให้สารฟังนะครับ
ซึ่งเป็นการแถลงด้วยวาจา
แล้วก็จะส่งเอกสารเป็นรายละอักษรภายในวันที่สิบห้าสิงหานี้

วันนี้เท่าไหร่นะ อ่ายี่สิบห้าสิงหาคม ยี่สิบห้า สิงหาคม
ค่ะโอ้วันนี้ก็ไม่เยอะแต่ก็เนืองแน่น
เนืองแน่นนะดูแล้วก็

ไม่ต้องไปหรอกเชียร์ที่บ้านก็ได้
นะครับทีนี้ที่ประเด็นสำคัญที่ผมคิดว่าเนี่ย
ม็อบยังไม่ได้เยอะแยะเนี่ย

คุณชุวิตแต่ก็แฟนคลับนะคนให้กำลังใจดอกไม้อบกอดถ่ายรูป
ก็เป็นภาพคุ้นตาที่เราเห็นบ่อย
ครับก็เป็นภาพที่มาคนมาให้กำลังใจ
ก็ผมคิดว่าคดีนี้ก็คงยังไม่ได้ถึงที่สิ้นสุด
ก็หมายความว่าวันนี้เป็นแค่วันแถลงปิดคดี

คือต้องลุ้นว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยจะโดนไม่โดนจะโดนสารลงไหม
ประเด็นที่สองคือจะประกันตัวได้ไหม

ได้ไหมครับเพราะว่าวันที่๒๕
ถึงเป็นวันที่จะได้ดูแต่อย่างไรก็ดีท่านผู้ชมครับ
คือท่านผู้ชมบางท่านอาจจะไม่ได้ติดตาม

แผนกคดีอาญานักการเมืองเนี่ยเป็น

ปี หกสิบ ก็เป็นห่วง

ในรัฐมนูลเนี่ยถึงแม้ว่า
พรบประกอบรัฐมนูลกฎหมายลูกเนี่ยยังไม่ได้ออกมา
แต่โดยหลักการแล้วเนี่ยรัฐมนุนฉบับนี้เนี่ย
ให้สามารถมีการอุทธรณ์ได้
สำหรับกรณีที่เกี่ยวข้องกับนักการเมือง
เพราะฉะนั้นก็น่าลุ้นนะคะคุณผู้ชมว่าเป็นคดีใหญ่
เกิดขึ้นกับนายกหญิงคนแรกแล้วก็อุทธรณ์ได้ครั้งแรก
ผลจะเป็นยังไงยี่สิบห้าก็คงร้อนอยู่พอกัน
ทีนี้การอุทธรณ์เนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่า
ไม่ได้เป็นท่านผู้พิพากษาองค์คณะทั้งเก้าท่านเนี่ยนะฮะ
ในคดีสารดีกาเป็นผู้ให้นะครับ
ผู้ที่ให้ก็เป็นที่เป็นที่ประชุมใหญ่สารดีกานะครับ
ทั้งที่ประชุมเป็นผู้โหวตให้
จะให้ประกันหรือไม่ให้ประกันหรือว่าวันนั้นเนี่ยอาจจะยก
ก็ยังไม่รู้ยังไม่ทราบอันนี้พูดไว้ล่วงหน้าก่อน

ครับก็คือพูดไว้ให้ให้เห็นก่อนว่า
โดยภาพรวมแล้ววันนี้ นายกอดีตนายกยิ่งรักเนี่ยก็
รู้สึกว่าจะได้กำลังใจนะครับ
ก็พูดได้แถลงปิดคดีแล้วแล้วก็รอลุ้นเอาวันที่๒๕
ใช่ค่ะแต่นอกจากวันที่ยี่สิบห้าแล้ว
ความเคลื่อนไหวในเรื่องของการเมืองเรื่องของคดีต่าง
ก็ยังมีพรุ่งนี้เลยเนี่ยสองสิงหาคม
โอ้ มี มีอีกว่าสิงหานี่รู้สึกจะเยอะนะครับ

คดีนักการเมืองตัดสินสลายการชุมนุม
อดีตนายกสมชายท่านพลเอกชาวลิศ
พลตำรวจเอกพัชรวาทนะครับแล้วก็
พลตำรวจโทสุชาติเหมือนแก้วอดีตพบชน.
ก็คดีเรื่องการสลายการชุมนุม

ที่มีการยิงกันใช้ปืน

ไม่ใช่ต้องตีแสกหน้ากันพรุ่งนี้ต่อเหรอคะ?

หมู่นี้เรื่องการเมืองรู้สึกเดือนสิงหามันจะเยอะนะ

เรื่องน้ำค่ะแต่ว่าเดี๋ยวคุยกันช่วงหน้า
มาตีแสกหน้ากันเลยดีกว่าตกลงแล้ว

หรือว่าบริหารจัดการไม่ดีกันแน่สักครู่เดียว
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
ที่ติดตามคุณชูวิทย์เมื่อวานนี้ก็จะเห็นแล้วนะคะว่า
พื้นที่สกลนครเป็นยังไงกันบ้าง
คนที่ได้รับผลกระทบเดือดร้อนกันแค่ไหน
วันนี้คุณชูวิทย์อยากจะมาย้ำกันต่อ

เราก็ต้องไปดูในที่ที่

เมื่อวานนี้ผมไปที่จังหวัดสกลนคร
ก็ไปดูมาหลายสิ่งหลายอย่าง
ทางกรมชนรับประทานก็บอกว่ามันไม่ได้แตก
ทั้งคนที่ไปดูก็บอกว่าแตก
คืออย่างนี้ครับการบริหารการจัดการน้ำเป็นเรื่องสำคัญ
ผมพูดให้สั้นง่ายนะครับเอาให้ท่านผู้ชมที่ไม่ได้สนใจ
หรือว่าสนใจอาจจะไม่รู้เรื่องนะครับหลักการง่ายนะฮะนี่เป็นแก้วสองใบ
นะครับ สมมุติละกันนะฮะ คุณนิวครับท่านผู้ชมครับอันนี้คืออ่างเก็บน้ำห้วยทรายขมิ้น นะฮะผมเท เปรียบเทียบว่าเป็นค่ะ อา
น้ำลงไปเหตุผลก็เพราะในอ่างเนี่ยมันต้องมีน้ำอยู่แล้วพอสมควรถูกไหมครับอย่าไปสนใจเลยครับว่าจะมีเท่าไหร่
ล้านสองล้านสามล้านลูกบาทเมตร
จริงก็คือมีความจุเนี่ยก็เหมือนแก้วใบนี้แหละ
มันมีความจุน้ำได้ถูกไหมครับ
ไม่ใช่เป็นอ่างอะไรที่ไม่มีน้ำเลย
มันต้องมีน้ำ อยู่แล้วค่ะ ค่ะ ถูกไหมครับฝนตก ก็ มีฝนตกแล้วครับฝนอะไรครับ
ก็ฝนจากพายุเซิงกานี่แหละครับมันตก

เพราะว่าอยู่ฝนมันคงไม่ได้ตกมาเลยทีเดียว

ต้องมีพายุมีสัญญาณมีการแจ้ง

ว่ามีฝนฟ้าพายุมาจากทางเวียดนามจีนตอนใต้
กำลังเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยนะครับ
ในขณะนั้นอ่างเก็บน้ำ

ผมย้ำนะฮะห้วยทรายแก้วนะฮะ
ตรงนี้แหละครับที่เป็นปัญหาที่ใคร

ในอ่างห้วยทรายไอ้ห้วยทรายขมิ้นเนี่ยมีน้ำอยู่ครึ่งหนึ่ง

เพราะว่าอ่างมันก็ต้องมีน้ำสิครับ

ถูกไหมครับตกเข้าไปตกฝนตกเข้าไปตกเข้าไปนะ
ตกเข้าไปนะครับ ตกไปอะสมมุติละกันว่ามันตกอยู่เนี่ยประมาณนี้แหละ ตกต่อเนื่อง
เต็มไหมล้นไหม แล้วจะทำยังไงให้เอาน้ำออกได้ ปริ่มเลยค่ะ
ก็ต้องหาทาง อันนี้ตอนนี้ต้องคิดง่ายๆครับนี่คือการบริหารการจัดการ
ทีนี้มาอ่างห้วยทรายขมิ้นเนี่ยเมื่ออ่างน้ำเนี่ยมันเต็มนะครับ
เนื่องจากปริมาณฝนและอ่างเก็บน้ำดั้งเดิมเนี่ยที่มันมีน้ำอยู่เต็ม
ถูกไหมครับ และมันล้น คนก็จะพูดฮะ ค่ะ
ทางกรมชนประธานก็บอกมันไม่ได้แตกมันล้นอ่า
คุณนิวฟังดีนะท่านผู้ชมครับมันล้นนะครับ
ล้นก็แสดงว่ามันก็ต้องหาทางที่จะล้นไป
หมายความว่าน้ำมันมีเยอะขึ้นนะครับ

ฝนตกลงมาอีกตกอีกล้นอีกนะครับ
ทีนี้เราจะเถียงกันทำไม
ก็จริงอย่างที่ท่านนายกว่านะครับ

อยู่ที่เดียวที่จังหวัดสกลนคร

นะครับเหมือนนกแก้มลิงที่จะต้องเอาน้ำไป

กรมชนประธานเขาบอกว่าอ่างมันไม่ได้แตก

มันล้นมันล้นแล้วมันจะไปไหน

แตกไม่แตกน้ำมันล้น

ละเอียดเป็นแก้วไหม

ที่จะแตกนะครับมันล้นอย่างนี้

ตกจากพายุเซิงกาเนี่ย
มันตกมากเข้ามากคือมันก็ล้นไปล้นไป
ดังนั้นการล้นไปเนี่ยมันจะไปไหนได้ครับ

มันก็ท่วมเข้าเมืองสกลนคร

เขาเรียกว่าแอ่งสกล

แล้วเป็นแอ่งเพราะรับน้ำมาจาก

นะครับน้องหานเต็มเมื่อน้องหานเต็มเนี่ย

เพราะว่าทางจะระบายน้ำเนี่ยมันมีอยู่ที่เดียวครับคือลำน้ำ

มีที่เดียวณปัจจุบันนี้
น้ำก็ยังเต็มสกลนคร

ของกรมชนประทานเนี่ยก็ต้องเอาน้ำ
เหมือนกับน้ำในแก้วนี่แหละครับที่ผมจะเอาไปนี่แหละครับ
ขึ้นมาแล้วผมก็จะระบายไปสู่

หรือว่าพื้นที่ที่จะรับน้ำได้

น้ำมันจะไปไหนได้ครับมันไปไหนไม่ได้หรอกครับ

มันก็หกไปที่ถาด
นี่ก็คือตัวเมืองสกลนครทุกวันนี้ที่มีน้ำ
นะเพราะว่าการระบายเนี่ยจากระยะทางของสกลนครไปที่ลำน้ำโขงเนี่ย ร้อยยี่สิบกิโลครับ การระบายน้ำ อืม อืม
ก็เลยอยู่ที่ปัญหาของการ

เราจะพร่องน้ำออกไปได้อย่างไร

จากอ่างเก็บน้ำห้วยทรายขมิ้นซึ่ง

ทางกรมชนรับประทานยืนยันว่าอ่างเก็บน้ำ

ไม่มีแตกเลยสักอ่าง
กันทำไมครับมันแก้วมันแตกหรือ
มันล้นเนี่ยน้ำมันหกเลอะเทอะใช่ไหมครับ นั่นหมายความว่าคือประเด็นปัญหาอยู่ที่ว่า
จะจัดการเอาน้ำที่มันเยอะออกไปยังไง

ท่านนายกยืนยันว่าเราจะไปเถียงกันทำไม

ก็จะได้เตรียมตัวรับมือได้ทันขนของออกได้
นี่คือสิ่งที่ผมบอกกำลังจะพูดต่อไปเลยคุณนิวครับ
คุณนิวถามดีมากคือการเตือนภัย
ผมถามว่าตรงนี้แหละครับที่ประเด็นสำคัญ
มันแตกไปแล้วน้ำมันก็ไหลออกมาแล้ว
แต่ถ้าเราถามจริงว่ามีการเตือนไหม
มีการเตือนไหมมีการอบพยพไหม
เมืองนอกมี ถูกไหมครับ เขาเตือน
แต่ว่าชาวบ้านคิดไม่ถึงหรอกอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่คิดแบบนั้น
เพราะมันไม่เคยเกิดขึ้นมาหลายสิบปี

แจ้งเตือนประกาศไงกรมอุตุก็ประกาศ

การเตือนสมมุติว่าเขาจะมีไฟป่านี่
มันไม่ได้เป็นการเตือนนะครับเป็นการอบพยพนะครับ

ต้องการอบพยพมาทางราชการมีอำนาจ

ต่อทรัพย์สินและชีวิตเนี่ยน้อยลง

ต้องการพร่องน้ำและต้อง

ก็คือส่วนที่เป็นเศรษฐกิจ

ซึ่งมีห้างร้านมีธุรกิจเราต้องยอมรับว่า

จะไปไหนได้ ต้องบริหารจัดการ

ไปเพิ่มน้ำตรงนี้หรือว่าน้ำตรงนี้

น้ำรอการระบายซึ่งมีคน
ตั้งประโยคนี้ขึ้นมา
ผมไม่ได้ตั้งนะฮะแล้วผมกำลังจะบอกว่า

แต่เราโทษไปโทษมาแล้วเราไปตั้งชื่อน้ำว่า
น้ำรอการระบายน้ำไอ้นั่นน้ำไอ้นี่

ก็คือกรมชนจะต้องเร่งหนึ่ง
เตือนภัยและเร่งอบพยพ

เกิดปัญหาเสียก่อนแล้วเราก็มาช่วย
นะครับเอาของมาแจก

กับส่วนที่เป็นชนบทอันนี้ผมไม่ได้พูดว่า

แต่ถามว่าสองส่วนคุณนิวเลือกส่วนไหน

สำคัญทั้งคู่ฮะแต่ถามว่าผู้ที่อยู่อาศัยเนี่ย

ซึ่งตรงนี้ความเสียหายเยอะฮะ
แต่ความเสียหายระหว่างในเมืองกับชนบท
แน่นอนว่าในเมืองก็ต้องสำคัญ

การบริหารการจัดการที่โทษกันไป

ก็ไม่ต้องบอกหรอกครับว่ามันแตกจริงไม่จริง

มันก็ต้องไปอยู่ในที่ที่มันอยู่ต่ำกว่า

ถามว่าเคยมีประวัติศาสตร์ที่ท่วมอย่างที่อื่นไหม

คุณนิวปีปีห้าสี่เราก็ไม่เคยท่วมนะครับ

ต้องมี the first time มันต้องแบบต้องมีเกิดขึ้นอะ
เมื่อปีห้าสี่ก็ไม่เคยท่วมหนักอย่างนั้นนะฮะ

ปีหกศูนย์ก็ไม่เคยท่วมสกลนครหนักอย่างนั้น

ถ้าระบบการเตือนภัยของเราไม่ดี

การจัดการที่สำคัญที่สุดของประเทศ

เพราะเรารู้ตัวครับเมื่อน้ำมันอยู่เต็มครึ่งนึงเนี่ย

เราก็รู้อีกครับว่ามีพายุพายุจะมา

ก็ต้องเร่งวางแผนแล้วครับว่าถ้าเกิดรับปริมาณน้ำไม่ได้เนี่ย

ผมก็ติดใจแล้วว่าการเตือนเนี่ยเตือนยังไงครับ

เตือนกันระดับห้าเป็นสีแดง
คือประชาชนต้องเร่งเตรียมตัว
คือเราไม่ได้เตือนกันแบบต่างประเทศ

นี่ก็เตือนกันเป็นจริงเป็นจังเลยครับถ้าเมืองนอกนี่

ระดับ๑ระดับสองระดับสามระดับ๕

ถ้าทำอะไรอยู่ถ้ารู้ประกาศนี้แล้วทุกคนจะต้องเตรียมพร้อม

เตือนของเรามันไม่ได้เตือนด้วยความ

เป็นการเตือนเหมือนกับเป็นการพูดกึ่ง

ว่าจริงไม่จริงหรือว่าจะท่วมไม่ท่วม
คือเราต้องหาเจ้าภาพครับคุณนิวครับ

กรมชนรับผิดชอบไหม

แต่ที่ต้องสำคัญจริงก็คือ
การที่จะต้องเตือนและให้ประชาชนได้อบพยพ

สกลนครไม่รู้ตัวครับ

ยังมีประเด็นอีกหลายประเด็นที่จะวิเคราะห์และตีแสกหน้ากัน

อดใจรอสักครู่ช่วงหน้าในชีวิตตีแสกหน้าค่ะ

คุณผู้ชมพูดถึงเรื่องของการบริหารจัดการน้ำ

เมื่อเกิดปัญหาแล้วก็คงไม่ต้องโทษกันหรอก

แต่ก็หาเจ้าภาพในการช่วยบริหารจัดการ

ก็คืออย่างนี้ครับคุณนิวครับท่านผู้ชมครับ

คือรู้เมื่อสายไปแล้วครับ

ผมอยากให้มีการเตือนภัย
การเตือนการเร่งให้อพยพนะครับ

การเตือนนี่คือการระดับที่รัฐบาลจะต้องเตือน
ท่านประชาชนทุกท่านในภาคจังหวัด
สกลนครนะครับ

ถ้าพูดถึงว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้งทั้งภาค

ซึ่งทุกที่ก็คงจะทราบปัญหา

พายุที่จะมาก็ทราบอีกครับ

ผมจะดูข่าวยังไม่ทราบเลยพายุเซิงก้าเตียก่อตัวมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาเข้ามาตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกทำให้น้ำท่วมนะครับ
เก็บน้ำได้ในปริมาณที่รู้อยู่แล้วว่าเท่าไหร่
ดังนั้นการเตือนภัยอบพยพให้ประชาชน

ในหลายประเทศนี่เขาเตือนเป็นระดับด้วยซ้ำนะครับ
ระดับหนึ่งระดับสองระดับสามนะครับ
ไม่ต้องไกลฮะเอาแค่ประเทศฮ่องกงประเทศ

หรือเมืองจีนอย่างนี้เขาก็จะมีเป็นสีด้วยนะครับ
สีสีแดงสีเขียวสีอะไรต่าง
และก็ระดับของพายุในแต่ละลูก
ซึ่งเป็นการเตือนให้ประชาชนได้เตรียมตัว
การประกาศเตือนก็ต้องแจ้งจากรัฐบาลนะครับ
เพราะว่าการแจ้งอย่างการบริหารการจัดการ
มีกรมชนประธานมีกระทรวงมหาทัยด้วย
ชนประธานนี่ขึ้นอยู่กับกระทรวงอะไรกระทรวงเกษตร กระทรวงมหาดไทยอีก ผมต้องบอกว่ามันมีหน่วยงานเนี่ย
หลายหน่วยงานในการบริหารจัดการน้ำท่านผู้ชมครับ ผมเห็น การใช้งบประมาณเนี่ยบริการ
เขาเรียกว่างบบูรณาการทางน้ำ

โอ้โห ผมว่าปีนึงเป็นเงินหลายหมื่นล้านนะครับ

บูรณาการคือการป้องกันด้วย
การเยียวยาด้วยหลายสิ่งหลายอย่างฮะ

ทำประเทศไทยเนี่ยทำกันมากว่ายี่สิบปีแล้วครับ
เพราะฉะนั้นยี่สิบปีที่เราสูญเสียกับเรื่องของน้ำเนี่ย

ผมก็ยังเห็นว่าเรื่องนี้ยังเป็นเรื่องสำคัญอยู่

เหมือนเราดูทีวีอยู่เปิดคุณชุวิตตีแสกหน้าอยู่
ถ้าสมมุติว่ามันฉุกเฉินนะประกาศแจ้งเตือนมาเลย
ตัดรายการอย่างนั้นเลยได้ไหมจะได้รู้กันเลย
อันนี้แหละครับดีที่สุดเลยครับการเตือนก็เป็นการเตือนอย่างจริงจัง
เตือนก็ต้องเป็นการเตือนจากรัฐบาลนะครับ
ไม่ใช่ให้ช่องโทรทัศน์เตือนหรือไปให้ใครที่เป็นระดับกรมอุตุมานั่งเตือน
ไม่ใช่ครับเป็นการเตือนของรัฐบาลเลยครับ
เตือนรัฐบาลเตือนถึงประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ในจังหวัด
สกลนครในอำเภอเมืองในในตำบลขมิ้นตำบลพังคว่าง
ตำบลวานอนอำเภอปานอนนิวาส อำเภออากาศอำนวย
ต้องบอกอย่างนี้เลยครับ ว่าถ้าบอกอย่างนี้ไม่ได้เนี่ย เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะ เอาให้ชัดค่ะ
โดนเราไหม ถ้าบอกอย่างนั้น ชัดๆก็ดี นั่นน่ะสิครับ ถ้าไป บอกทั้งภาคเลยเนี่ย
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือ
ย้ายกันหมดภาค ไม่ได้ครับก็ต้องบอกเป็นจุดเลยครับ
เพราะว่าให้ประชาชนในพื้นที่ตรงนั้นแหละครับได้เตรียมตัว
อย่างในจังหวัดสกลนครเนี่ยแน่นอนครับอย่างที่ผมบอก
อำเภอวานอนนิวาสอำเภออากาศอำนวยอำเภอหลายพื้นที่ครับ
ที่เป็นพื้นที่ที่มีความสูญเสียจากน้ำท่วมและปัจจุบันนี้
ยังยังลดลงนะฮะแต่ว่าไม่ได้เรียบร้อยนะครับ
ดังนั้นพรุ่งนี้นายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็จะลงพื้นที่ฮะ
ณวัดพระธาตุเชิงชุม ตำบลท่าเชิงชุมอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร
เพื่อให้เยี่ยมเยี่ยนประชาชนที่ประสบอุทกภัยณเขตเทศบาลสกลนคร
แล้วก็ฟังบรรยายสรุปในพื้นที่นี่ไงที่ท่านนายกบอก
ไม่อยากจะไปทำให้ข้าราชการเขาเดือดร้อนต้องมาอธิบาย

ไปดูข้อมูลไปดูความเสียหายไปดูอย่างใกล้ชิด

แล้วพรุ่งนี้สนามบินก็เรียกว่าเปิดใช้งานแล้ว
สกลนครนะฮะ โอ้โหก็ดีแล้วล่ะครับเพราะเมื่อวานผมไปเนี่ย ค่ะ ค่ะ
คุณนิวครับผมนั่งไปกลับหกชั่วโมงครับ

แล้วจากอุดรนั่งรถเข้าไปในตัวเมืองสกลนคร
เกือบสามชั่วโมงขากลับกลับมาอีกสามชั่วโมง
ผมก็พอดีไม่ใช่หนุ่มแล้ว
นั่งไปกลับหกชั่วโมงห้าหกชั่วโมง

แต่เป็นประโยชน์ครับเพราะว่าผมเอาสิ่งที่ผมเห็นเนี่ยนะ
ผมก็ไปถามชาวบ้านฮะอย่างนี้เรียกว่าแตกไหม

คือเขื่อนเนี่ยน้ำมันล้นแล้วมันไม่ต้องพูดหรอกครับว่ามันแตกไม่แตก
มันจริงอย่างที่นายกจะให้แตกแบบเป็นแก้วหรือเปล่าล่ะครับ

ให้เป็นแก้วแตกละเอียดเลยอย่างนั้นมันออกมา

คือภาษาชนประธานอาจจะมองว่าเป็นการกัดซ้อ
คันดินพังแต่ว่าชาวบ้านก็มองว่ามันแตกถูกไหม
เรียกว่าทำนบพังนะจะเรียกอะไรก็แล้วแต่นี่คืออ่างเก็บน้ำห้วยทรายขมิ้นนะที่ผมไปเห็น

เชื่อว่าสถานการณ์ทุกอย่างจะดีขึ้น
ด้วยพลังร่วมแรงร่วมใจของประชาชนคนไทยเอง
หน่วยงานทุกฝ่ายแล้วก็ที่สำคัญการเตือนภัยวันนี้
คิดว่าคุณชูวิทย์ฝากเอาไว้ได้น่าสนใจทีเดียว

ครับค่ะมีเรื่องการซื้อขายตำแหน่งค่ะคุณผู้ชม

มีมูล คุณนิวมีมูลเหรอ มีมูลจริงๆเหรอ

ผมก็สงสัยสิเพราะว่าพบตรท่านบอกว่าไม่มีก็ไป
มีอะไรเรื่องไหนถ้าสอบไปสอบมามีแล้วเหรอ

ที่เกี่ยวข้องกับการซื้อขายตำแหน่งตำรวจภูทรภาคแปด

โอ้เป็นตำรวจตำรวจชั้นผู้ใหญ่หนึ่งนาย
ค่ะ พันตำรวจโทหนึ่งนาย

นี่คือการโยกย้ายที่วาระปีห้าเก้าใช่ไหม
ที่ภาคแปดใช่ไหมมีการย้ายท่านผู้บัญชาการภาคแปดออกไป
แล้วก็มีการสอบรวมถึงที่คุณวิทยาแก้วพลาดัย
แก่นำกปปศในฐานะผู้ร้อง
ก็มีการสอบสวนนะท่านผู้ชมครับแล้วก็มีการสรุปออกมาว่า

มีเหตุ มีมี
มีที่มา ก็คือมีกลิ่นใช่ไหม
นอกจากกลิ่นแล้วยังมีมูลยังพบหลักฐานอ้าวทั้งนะฮะ
ตามภาษากฎหมายก็ต้องพบหลักฐานนะครับ

เพราะว่าไม่งั้นก็บอกว่าสอบไปแล้วไม่มีมูล

แต่เมื่อสอบแล้วมีมูลเนี่ยก็ต้องสอบต่อฮะ
ต้องมีที่มาที่ไปและมีมูลเพราะอะไรนะครับ
คนที่สอบก็เป็นเจรตำรวจแห่งชาติเจรก็คือมีหน้าที่ในการสอบเรื่องราวต่างแล้ว
แต่ที่ท่านพบตรแต่งตั้งมา
เมื่อมีมูลแล้วก็ต้องส่งให้ท่านพบตร.
เห็นว่าเออมีหลักฐานนะมีเรื่องราวมีมูลเนี่ยพอที่จะลงโทษใครได้ไหม
หรือว่ามีมูลแต่ว่ายังลงโทษใครไม่ได้
ก็ต้องสอบต่อแล้วครับพูดง่าย
เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะที่เรียกว่ามีความคืบหน้า
แล้วก็คงต้องตามกันต่อไปด้วยคุณผู้ชม
ท้ายนี้ฝากคุณผู้ชมเรื่องของการสื่อสารกับเราหน่อยละกัน
ไม่ได้บอกกันมานานเพราะเห็นจดหมายบนโต๊ะคุณชูวิทย์ปึกหนึ่งนะคะ
จากจดหมายที่ส่งเข้ามาแล้วยังมีอีเมลนะ
ที่ร้องเรียนที่แจ้งเรื่องที่ไม่ชอบมาพากล

โดยเฉพาะประเด็นที่มันถูกปิดบังซ่อนเร้นอยู่
มีเยอะ อย่างอย่างอย่างอย่างกรณีของ ที่ผมจะมาเปิดเผย ตีแสกหน้า

โอ้น่าสนใจทีเดียวนะคะวันนี้เรียกว่าได้ตีแสกหน้ากันใน
ประเด็นที่น่าสนใจส่วนคุณผู้ชมที่ร่วมสนุกเพื่อที่จะรับเสื้อยืดชูวิทย์ตีแสกหน้า
วันนี้หมดเวลาค่ะพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่นะคะ